เรายังคงติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ
อย่างที่เราทราบกันว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรก
เขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ
แน่นอนว่าพื้นที่ท้ายเขื่อนอย่างจังหวัดอ่างทอง

โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำตอนนี้

ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

น้ำได้เริ่มเข้าเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วนะครับ
ซึ่งอยู่ในชุมชนบ้านลาวนะครับ
ติดกับริมแม่น้ำเลยนะครับ
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำนะครับสูงถึงสามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ทำให้ชาวบ้านในชุมชนบริเวณนี้เริ่มกังวลครับและเตรียมเก็บสิ่งของขึ้นที่สูงแล้วครับ
ปริมาณน้ำแม่น้ำเจ้าพญาบริเวณชุมชนตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองวันนี้นะครับสูงขึ้นห้าเซนติเมตร
ทำให้ชุมชนบ้านลาวจุดนี้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำและอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญา
จึงหนีไม่พ้นที่น้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านในชุมชนนี้ที่มีอยู่สี่ครัวเรือนทำให้ชาวบ้านจึงกังวลนะครับ
และเริ่มเก็บข้าวของออกไปบางส่วนแล้วครับ กังวลไหมครับ กังวลค่ะ
ไม่รู้จะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำจะขึ้นจะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ปริมาณน้ำเท่านี้ ค่ะ
เป็นไงบ้าง ก็ยังสบายใจอยู่ยังโล่งใจนิดนึงค่ะ
แต่ว่าเวลาน้ำมาไม่รู้จะอยู่ยังไงค่ะ เราเตรียมตัวมาเก็บข้าวของอะไรบ้าง
บริหารส่วนตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็ยืนยันว่าสถานการณ์น้ำภาพรวมในอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ปีนี้ยังไม่วิกฤตมากนักโดยบ้านเรือนนอกเขตคันกั้นน้ำ
การบริหารส่วนตำบลเทวราชได้ทำสะพานเชื่อม
เพื่อไม่ให้ต้องเดินลุยน้ำหรือใช้เรือนะครับ
ส่วนบ้านเรือนที่พื้นส่วนบ้านเรือนนะครับ
ที่อยู่ในเขตคันกั้นน้ำก็ยังไม่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมครับ
แต่เพื่อรอรับปริมาณน้ำที่คาดว่าจะเพิ่มในวันอ่า
ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราช
จึงได้รีบซ่อมแซมพื้นที่เสี่ยงน้ำเข้าท่วมแล้วนะครับ
ทั้งหมดสี่จุดครับ ท้องถิ่นเราในส่วนนี้
ในส่วนของอบตนะครับเราก็มีหน้าที่ดูแล
ตอนนี้คือเฝ้าระวังจุดเสี่ยงก่อนนะครับแก้ไขจุดเสี่ยง
จุดเสี่ยงคือจุดที่น้ำมันจะถ้ามันขึ้นมาเต็มที่
มันจะพังเข้ามาหรือรั่วอะไรเข้ามาในส่วนนี้
เราก็ดำเนินการป้องกันจุดเสี่ยงโดยเอาเข็ม
เสาเข็มเนี่ยไปตอกแล้วก็เอาทรายลงนะครับป้องกันจุดเสี่ยงตรงนั้นก่อนนะครับและในบางส่วนที่ มันลักษณะที่จะใกล้พังมากก็ เอารถแมคโครเนี่ยมามาดำเนินการนะครับ
เสี่ยงตรงนี้ให้มันเรียบร้อยเพื่อเพื่อเฝ้าระวังไว้ก่อนถ้ามันขึ้นมาจะได้ไม่อันตรายนะครับ

นายคมเพชรนะครับบอกด้วยนะครับว่าในอดีตตำบลเทวราช
แม้จะอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพญาแต่ไม่เคยเกิดน้ำท่วมหนัก
เพราะมีการเตรียมพร้อมรับมือทุกปีโดยได้ความร่วมมือจากทหารนะครับ
จากจังหวัดลบบุรีและชาวบ้านช่วยกันทำแนวกระสอบทราย
เพื่อป้องกันน้ำเข้าท่วมครับขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวได้ลงเรือสำรวจบ้านเรือนในพื้นที่ตำบลเทวราชอำเภอชายโยนะครับ
ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาก็พบว่าบ้านริมแม่น้ำเจ้าพญาส่วนใหญ่ยกสูงถึง สองถึงสาม เมตรครับ
และไม่ได้รับผลกระทบมากนักเพราะปีนี้ได้มีการแจ้งเตือนให้ระวังสถานการณ์น้ำเหนือจากกรมชลประทาน
และแจ้งให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทวราชนะครับได้ทำหนังสือแจ้งให้ให้กับทางกำนันและผู้ใหญ่บ้าน
ช่วยกันเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดครับ ณปัจจุบันนี้ยังสามารถรองรับน้ำได้อยู่ประมาณสองเมตรนะครับ
แต่ถ้าหากว่าผลว่าถ้าน้ำที่ถูกปล่อยมามวลน้ำมากเกินสองเมตร แนวทางการช่วยเหลืออย่างไรก็มีวิธีการเตรียมการเอาไว้บางส่วน
อย่างเช่นรายงานขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงหรือรัฐบาลต่อไปนะครับ
ในเรื่องของพี่น้องประชาชนเราก็จะจัดสถานที่ในเรื่องของการอพยพไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับตอนนี้เราก็มีสถานที่หลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นอ่า
หน่วยราชการวัดต่างๆที่อยู่ในที่สูงก็สามารถที่จะรองรับการดำเนินการนั้นได้ครับ
ในอำเภอชายโยนะครับบอกด้วยว่าหากเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
พื้นที่จุดนี้ก็อาจเกิดวิกฤตได้ ในส่วนจังหวัดอ่างทองนะครับก็มีสามอำเภอนะครับ
ส่วนอำเภอเมืองนะครับตอนนี้สถานการณ์ยังไม่วิกฤตนะครับ
แต่ทางหน่วยงานต่างก็ได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดครับ
พยุงศักดิ์การสมเก ตข่าว ไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ กูดับดับดับ